ยังไงเราก็ต้องฝากเตือนกันในหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของขโมยขโจร
อันนี้อยากจะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดโอ้โหขโมยสองคนนี้มันแอบย่องเข้าไปที่นี่เลยนะครับ
ที่โรงงานแห่งนี้เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ได้อะไรไปบ้างไปติดตามครับ

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
แห่งหนึ่งในตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร

ก็มุดก้มเงยคุยเขีย

หานู่นหานี่หาของมีค่าไง
ดูไปดูมาเอ๊ะเราจะขโมยอะไรดีนะ
ดูจากโต๊ะทำงานแล้วน่าจะมีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมีคนเห็นว่าเพี้ยนเพี้ยน มีคนเห็น เฮ้ย ก็เรากันอยู่สองคนจะมีใครเห็น ก็กล้องวงจรปิดไงละเพี้ยน อ๋องั้นเดี๋ยว เพี้ยน อ้าว เฮ้ย ใครอะ ใคร อะอ๋ อ
จัดให้เออ เพี้ยนจัดให้จังหวะเพี้ยน ดูหนังมาเนอะ
จัดให้นี่แหละหน้าของคุณอยู่ตรง กล้องวงจรปิดแบบเต็ม ๆใช่เพราะฉะนั้นคุณตำรวจจับได้แน่นอนแต่ผมเล่าต่อแบบนี้ว่าตอนที่เขารื้อค้นเนี่ยเขาก็ ขโมยทรัพย์สินไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน โอ้โหเหมือนเซลฟี่

เราได้รับแจ้งจากทางเจ้าของบริษัท เขาเข้ามาในตอนเช้า ตกใจเลยเพราะว่าเจอกับร่องรอยการงัดแงะที่สองหัวขโมยมันทิ้งกันเอาไว้เจ็บใจจริง ๆถามว่าขโมยอะไรไปบ้าง คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะสี่ชุดเลยนะ ไมโครเวฟหนึ่งเครื่อง สงสัยจะเอาไปเวฟของกิน แค่ะ โอ้โห อืม อ่า ล้วก็โทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่อง แล้วที่สำคัญ ค่ะ
จริงที่ต้องขโมยขออภัยที่ต้องจับเจ้าขโมยมาให้ได้เนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมจะได้เข็ดหลาบ

จะได้ไม่ไปเซลฟี่ที่ไหนเนอะ

เออโทษหนักด้วยอย่าเป็นเลยขมงขโมย

ทั้งหมดทั้งมวลที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยก็เพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ